คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาถูกคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์เข้าไป
ครับอยู่ดีดีอ้าววันดีคืนดีรถจักรยานยนต์ฉันนี่
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มาเขาก็เลยตะโกนเรียก
เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะมีคลิปภาพค่ะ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
พี่จอดก่อน

ตีผมไม่ได้ตีมึงขโมย
มึงขโมยรถ ขโมยรถกูบอกให้มึงจอดไง จอด
มึงจะจอดไหม มึงจะจอด
เดี๋ยวมึงโดน

นี่ไงเธอตะโกนเรียกให้จอดเธอวิ่งตาม

อยู่ครับเนี่ยค่ะเธอเลยบอกจอดจอดจอดโอ้โห
บอกมันจะตีผมเลย เธอบอกไม่ได้ตีนั่นมันรถฉันน่ะ ดูสิ
ใช่เขาก็เนี่ยทิ้งรถแล้วหนีไปเลยเนี่ยผู้ชายคนนี้ โอ้โหทีมข่าวก็ไปคุยกับ
ผู้หญิงที่เขาเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะคะ นางสาวบงกฎใบพิมายอายุยี่สิบเอ็ดค่ะ ครับ
เธอเล่าว่าบ่ายโมงสิบหกกันยายนเธอจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่หน้าห้างแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองนครราชศรีมาเธอก็รีบไปทำงานนะคะเธอลืมค่ะเสียบกุญแจคาไว้ที่รถ
ครับ เลิกงานจะกลับบ้านอ้าวรถหายไปแล้วนะคะ ช่วงเช้าสิบเก้ากันยายน
กำลังซ้อนรถจักรยานยนต์แฟนหนุ่มจะไปทำบุญที่วัด อ้าว เธอบอกว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมา
มันรถเธอนี่นะเธอเลยตะโกนบอกอย่างที่อยู่ในคลิปอะค่ะแต่เขาไม่ยอมจอด
แฟนก็เลยตัดสินใจถีบรถเลยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เลยแล้วก็ตะโกนไล่ตามหลังเนี่ย

แฟนก็เลยถามว่าพี่อันนี้รถใครแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าเป็นรถเพื่อนผม
แล้วหนูก็เลยบอกว่าให้จอดก่อน พอเสร็จแล้วจอดก่อนพี่เขาก็จอดนิดนึง
แล้วทีนี้ไปมาพี่เขาก็เลยบิดรถหนีแฟนก็เลยถีบรถเลยค่ะ
แล้วพี่เขาก็พยายามวิ่งหนีไปค่ะก็คือเราวิ่งตามไม่ทัน
ท้ายเขาวิ่งไปไหนครับ เหมือนวิ่งเข้าโซนที่เป็นป่าเรียบๆอะค่ะ
แต่เราไม่ได้ตามต่อว่าเขาวิ่งหนีไปทางไหน
แต่มันก็จะมีถังแก๊สถังหนึ่งนะคะเป็นถังแก๊สน้ำหนักขนาดสิบห้ากิโลกรัม
อยู่ที่ข้างข้างรถด้วยนะคะถังแก๊สนี้ค่ะข้างข้างรถที่ถูกขโมยไปอะนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าถังแก๊สของใครไปขโมยอะไรใครมาอีกหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าผู้ชายที่วิ่งหนีที่ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เขาแต่งตัวคล้ายกับพ่อค้ามีเหมือนผ้ากันโป้งผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
แต่ยังไม่รู้ว่าถังแก๊สเป็นของใครตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ